เพราะว่าเช้าสดใสปลุกตัวเองด้วย

คุณผู้ชมครับช่วงหน้าแรงแบบนี้

รวงพึ่งเคยทานหรือเปล่า

โดยเฉพาะไข่มดแดงนี่แซ่บทีเดียว
ถ้ามาทำเป็นสแนคกินใส่ถุงได้นี่ก็จะดีมาก
รวมทั้งผักหวานป่าครับถูกนำไปวางขายที่ตลาดสดบางลำพู
เขตเทศบาลเมืองนครขอนแก่นกันมากครับ
ทำให้ตลาดที่นี่มีความคึกคักเป็นอย่างมากในช่วงเช้าแบบนี้นะฮะ
ใครที่ดูข่าวเสร็จแล้วลองไปเดินตลาดนี้ดูนะ

ผมขอแบบเอาผักหวานไปผัดเลยนะใส่ ไข่นะ อะฮะ ค่ะ
ก็ทำให้ตลาดนี้คึกคักขึ้นมานะครับ
ของป่าเหล่านี้เนี่ยจะมีชาวบ้านในเขตของอำเภอรอบนอก
ทั้ง ยี่สิบหก อำเภอหอบหิ้วใส่กระบุง ค่ะ

จากอาหารป่าที่เอ่ยมาแล้วยังมีของหายากที่
ช่วงหน้าแรงจะเจอเท่านั้น
คือ อ่า แสดงคือแมงอีนูน แมงสดิ้งอันนี้ คนอีสานน่าจะรู้จักดีนะ
แล้วก็ไข่ คุณ คนอีสานคนนั้นคือ
แล้วก็เขาเรียกว่าไข่ผำนะนี่ผมไม่ทราบว่ามันคืออะไรใช่ไหม
แล้วก็มีเห็ดขอนปลาแล้วก็อีกหลายอย่างทีเดียวนะฮะตามที่ในภาพเลย
ก็เอามาให้ลูกค้าที่ชื่นชอบได้เลือกซื้อกันราคาประหยัดมากนะ
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางซื้อกับคนที่เก็บโดยตรงเลย
คือเก็บจากป่าแล้วก็มาวางขายแบบนี้เลย
นางเรนูงามสมมนต์อายุห้าสิบหกปีแม่ค้าที่จำหน่ายน้ำพึ่ง
เขาเรียกว่าน้ำพึ่งมิ้มนะฮะบอกว่าช่วงหน้าแรงเนี่ยลูกชายกับสามีจะออกไปตีพึ่ง
อยู่บนภูเขารวมทั้งเข้าป่าไปหาของป่า

โดยพึ่งเหล่านี้จะทำรังบนกอไผ่แล้วก็ต้นไม้นะครับ
โดยระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วัน
ก่อนจะนำรวงที่มีทั้งน้ำหวานทั้งตัวอ่อน

แล้วก็หาบออกมาวางจำหน่ายที่ตลาดแห่งนี้นะครับ
ราคารังละ ยี่สิบ บาท สูงสุดเนี่ยห้าร้อยบาทตามขนาดตามคุณภาพของของรังผึ้งนะฮะ
ส่วนน้ำผึ้งที่นำมาขายก็จะคั้นกันสดจากรังพึ่งเลย
ให้ลูกค้ามั่นใจว่านี่คือน้ำพึ่งเดือนห้าของแท้
ค่ะเอามาโชว์ให้ดูไปเลย
มันจะใสหน่อยนะฮะโดยจะขายราคาขวดละประมาณสามร้อยห้าสิบบาท

ส่วนอาหารปลาแล้วก็ปลาสดอื่นเนี่ยราคาจะถูกแสนถูกครับ
ชนิดครึ่งต่อครึ่งเลยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ต้องผ่าน
พ่อค้าคนกลางนะฮะซึ่งก็สามารถสร้างรายได้
แหละนะครับแล้วก็โดยเฉพาะรังพึ่งสดนางเรนูบอกว่า
รายได้อย่างต่ำคุณผู้ชมฟังดีนะฮะ

บาทถึงสองหมื่นบาทต่อเดือน
คนทำงานออฟฟิศนี่แม่ต้อง

เออรายได้งามทีเดียวช่วงหน้าแรงแบบนี้นะครับ